คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่พยาวค่ะ
มีหนุ่มเลี้ยงควายถูกรอบยิงกลางดึกนะคะ

แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะชาวบ้านบอกว่าโอ้โหมาก่อเหตุแบบนี้ได้ยังไง

ประหารชีวิต
เนี่ยคุณผู้ชมดูชาวบ้านเขามาดูการทำแผน

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะในอามคนนี้เอาปืนลูกซองยาว

อายุสามสิบเจ็ดปีตายคาบ้าน
ในพื้นที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพยาว

นะคะแล้วคนก่อเหตุหนีไปที่ดอกคำใต้

และข้อหาเรื่องของการครอบครองปืนนะคะ
ตำรวจแกะรอยจนจับตัวได้

สียชีวิตนะคะนั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้านกับเพื่อนอีกคน

อ้าว หายไปไหน

ทีนี้ค่ะในอามมือปืน

ลุ้มคลั่งด้วยชอบเอาปืนมายิง

กระสุนไปโดนผู้ชายคนนึงในพื้นที่ดอกคำใต้อะ

คือเหมือนกับว่าเขาคิดว่า
ผู้ตายพาแฟนสาว
หลบมาอยู่ด้วยเลยขี่รถจักรยาน

คือเหมือนกับถอดเป็นชิ้นใส่ถุงเป้

ทำอาหารอยู่ในครัวยิงใส่เลย
นัดหนึ่งแล้วหลบหนีไป

เพราะว่าผู้ตายเป็นคนดีค่ะเป็นที่รักของชาวบ้าน

เลี้ยงควายไว้หกตัวอยู่บ้านคนเดียว

ก็ถูกยิงตายในสวนที่หมู่บ้าน

มาโดนยิงตายคาครัวอยู่แบบนี้